เพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีรอบนี้เขยราชบุรีต้องเล่นใหญ่
เล่นใหญ่เพราะอะไรฮะไปง้อแม่ยายแห่ขันหมากไปง้อแม่ยาย
เรื่องของเรื่องคือแม่ยายจับได้ว่าไอ้เขยเนี่ย
มันมีกิ๊กพอเขยมีกิ๊กเอ้าเดี๋ยวแล้วแกทำไมไม่ง้อเมีย
ง้อเมียแล้วเมียให้อภัยแต่แม่แม่ยายไม่ให้อภัย
ดังนั้นต้องเล่นใหญ่เอาใจแม่ยาย
นะครับผมโดยมีท่านสจเสงชัยทิพย์กมลทิพย์เป็นผู้ใหญ่ในการสู่ขอนะฮะ มาขอขมาขอคืนดีกับแม่ยายที่รักและเคารพแน่นอน
เล่นใหญ่ขนาดแห่ขันหมากกันมาเลย
และใครคือเขยธนเศษอายุสี่สิบแปดปี
ต้องรบเล้ารบกวนสจอดีตสจก็แล้วกัน
อดีตสจเสงหรือชัยทิพย์กมลพันทิพย์
ให้เป็นเท่าแก่ให้เป็นเท่าแก่ช่วยไปขอแม่ยาย
ไม่ต้องขอไม่ต้องขอแม่ยายขอเมียก็ไม่ต้องขอเหมือนกัน
เรื่องของเรื่องคือช่วยไปง้อแม่ยายหน่อย
ก่อนหน้านั้นเนี่ยธนเศษเนี่ยโดนจับได้

ธนเศษว่าเฮ้ยเอาลูกสาวฉันไปดูแล

ดังนั้นไม่ต้องกลับมาให้เห็นหน้าอีกเลย

ห้ามมาเหยียบร้านแม่ห้ามเข้าบ้านแม่ฮะ

คิดถึงแม่คิดถึงเมียแต่เข้าไม่ได้
คุยกับเมียยังคุยกับเมียแล้วเมียยอม
ยอมให้อภัยกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
สจเสงเลยเตะโชว์เลยเตะโชว์แม่เลย
อย่าทำอีกนะเดี๋ยวคราวหน้าจะเดือดร้อนกันใหญ่
เรื่องของเรื่องเนี่ยธนเศษรู้จักกับสจเสง

สจเสงเอาข้าวปลาอาหารไปบริจาค

แม่ยายใจอ่อนว่ะเฮ้ยเอาสจเสงมานี่ถึงแม่ยายถึงขั้นใจอ่อนเลยเหรอ
ใจอ่อนจริงเดี๋ยวดูบรรยากาศตอนแม่ยายใจอ่อน

แม่ก็รักเองแต่จริงแล้วถ้าเองมาคนเดียว

สจเสงเขาเป็นคนดังนะเป็นคนดังในพื้นที่ราชบุรีดังนั้น
สจเสงนำขบวนขันหมากมา
แม่ยายก็เลยใจอ่อนยอมให้อภัยแต่ถ้า
เป็นแบบนี้อีกมองไปที่สจเสงแล้วเอาคล้ายนิ้วเชือดคอ
ให้สจเสงดูแล้วถ้ามึงพากันมาอีกนะ
คราวนี้เนี่ยจะตะเพิดให้ขบวนขันหมากพังไปทั้งขบวนเลย
ห้ามทำกับลูกแม่อีกเป็นอันขาดนะธนเศษเขยรักฮะ

ไม่ได้แล้วห้าม เด็ดขาด ไม่ได้แล้ว นะคะ